เอาคุณผู้ชมคะข้าวของขึ้นราคากันเยอะแยะมากมาย
มันกระทบไปถึงกระทั่งคนตายเลยทีเดียว
ก็โรงศพอะมันปรับราคาขึ้น
เขาบอกว่าโลงนึงเนี่ยขึ้นเป็นพันนะคุณ
คือดิฉันว่าอันนี้ญาติคนตายกระทบกว่าเพราะต้องควักกระเป๋าจ่ายเยอะ
ใช่ อันนี้คุณก็ถูกแล้วถ้าอย่างนั้นแล้ว
ร้านค้านี้ค่ะที่เขาขายโรงศพดิฉันเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูว่า
ดูข้างล่างสิ นี่นี่นี่เขาบอกสดผ่อน
นี่เลยเขาให้ผ่อนค่าโรงศพ
แต่ถ้าสมมุติคุณไม่มีจริงเขาให้ฟรีด้วยนะคะ
ต้องบอกว่าป้ายโฆษณาร้านเนี่ยหูเด่นเป็นตะงานมาแต่ไกลเลยนะคะ
หีบศพสดผ่อนที่ร้านแสงดาวหีบศพค่ะ
ค่ะเขาบอกว่าช่วงนี้โรงศพมันมีการปรับราคาขึ้น
ก็เฉลี่ยขึ้นตั้งแต่ หนึ่งพัน ถึง สามพัน กันเลยค่ะ
เจ้าของร้านคุณนัทธวัฒน์แสงดาวอายุสามสิบปี
บอกว่าอยากจะช่วยแบ่งเบาภาระญาติของผู้เสียชีวิต
หลายคนมีรายได้น้อยและอยากจะให้เจ้าภาพงานศพ
เขาบอกว่าผ่อนจ่ายได้หมดทุกอย่างเลย
ไม่ว่าจะเป็นโรงศพเองอุปกรณ์ในงานศพ
ที่สำคัญผ่อนจ่ายกับร้านไม่ต้องมามีบัตรเครดิตอะไร

แต่ทีนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่มีจริง
ครบกำหนดร้อยวันแล้วของผู้เสียชีวิต
ถ้าไม่มีเงินซื้อเอาอย่างนี้เดี๋ยวร้านเนี่ยให้ฟรีเลยค่ะ คือมีการช่วยนะครับแบ่งเบาภาระ
คือตายแล้วเผาแล้วค่อยจ่ายตังค์นะครับผมอาจจะตกลงกันสามเดือนคือต้องจ่ายภายในร้อยวันนะครับผม การผ่อนจ่ายครับผม การผ่อนจ่ายนะ ศพเนี่ยเขาเขาจนจริงไม่มีเงินเราจะ จริงๆแล้วเราก็มีกิจกรรมทำบุญหีบศพมีการรับบริจาคโลงศพ
ร้านเราก็ให้การอนุเคราะห์ลงศพฟรี
สำหรับผู้ที่มีผู้ที่มีผู้ที่ยากจนนะครับ
ให้ฟรีส่งฟรีครับผมถึงที่เลย
โอ้ให้ฟรีส่งฟรีซะด้วยนะคะ
เขาบอกว่าเปิดร้านขายโรงศพที่นี่มาสามปีกว่าแล้วนะ
เจ้าของร้านบอกนี่เป็นครั้งแรกแหละที่โรงศพปรับราคาสูงแบบนี้
ร้านเนี่ยพยายามจะตรึงราคาไว้มานานแล้ว
มันไม่ไหวจริงวัตถุดิบสิ่งของอุปกรณ์ในงานศพ
แพงหมดเลยขึ้นราคาทุกอย่าง
ก็ต้องปรับราคาโรงศพตามไปด้วย
แต่ก็อย่างที่บอกว่าก็มีโปรโมชั่นแบบนี้แหละ
ไว้ช่วยเหลือเจ้าภาพค่ะด้วยการผ่อนจ่ายค่ะ